ต่อกันที่วงการเพลงบ้านเรากันบ้าง
ต้องบอกว่าวงล็อกชื่อดังอย่างวงค็อกเทล

ให้คนที่แบบไม่รู้จักลืมแฟนเก่า
ไม่รู้จักลืมแฟนเก่าให้มันได้ปลงกันซะบ้าง
ฟังกันไปเลยค่ะกับเพลงช่างมันค่ะ
ใครอกหักรักคุดก็อย่าฟังบ่อยแล้วกันนะครับเพลงนี้
เขาบอกว่าเป็นผลงานเพลงใหม่ล่าสุดออกมา
อกย้ำความรู้สึกของคนที่มันยังคิดถึงความรักครั้งเก่าค่ะ
โดยสี่หนุ่มวงล็อกชื่อดังอย่างค็อกเทล
เขาใช้คีย์เวิร์ดคำว่าช่างมัน
มาใช้เป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ

สมาชิกทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ถ่ายทำกันบนน้ำทั้งหมดสามวันเต็มค่ะ

เพื่อให้ได้ภาพที่สื่ออารมณ์ลึกซึ้งนะคะ
แล้วก็ขอลดความฉุดฉาดของโทนสีลงไปด้วย
รวมไปถึงสไตล์การแต่งตัวก็ดูเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น
ซึ่งก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการเล่าเรื่องที่เหนือจริงค่ะ
โดยการเดินทางเข้าไปในความทรงจำในอดีต
ช่วงเวลาต่างถูกเก็บเอาไว้ในความทรงจำนะคะ
รวมไปถึงความรักครั้งเก่าที่มันอยู่ในห้องที่ลึกที่สุด
จนสู่บทสรุปที่ได้คำว่าช่างมัน
เป็นการปล่อยวางเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อมีความสุขอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันจะดีสักกว่าค่ะ เนื้อหาก็คงจะพูดถึง การไม่ยึดติดกับอยู่อดีตนะครับเราเอาความรักมา
เป็นตัวแทนในการทำให้เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เข้าเรื่องได้ง่ายแต่จริงๆแล้วในตัวเพลงจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้อยากจะให้อยากให้คนคิดได้ไกลไปกว่านั้นเหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วการยึดติดอยู่กับอดีตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ส่งผลดี ช่างมันในเพลงมันไม่ได้บ่งชี้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรชัดเจน ช่างมันก็คืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่กับมัน ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่มาความสุขในอดีต
ความทุกข์ในอดีตการยึดติดอยู่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับปัจจุบันทั้งนั้นนะครับ
ความพิเศษคือเราอยู่กับน้ำค่อนข้างเยอะครับ
ถ้าเป็นการถ่ายทำวิดีโอมิวสิกวิดีโอครั้งแรกที่ถ่ายมากกว่า หนึ่ง วัน
มากกว่าสองวันด้วยมันถ่ายถึงสามวันเต็ม

ทำอย่างที่เราชอบแล้วก็ดีใจถ้ามันจะมีคนชอบอย่างที่เขาชอบเหมือนกัน